และอยากให้หน่วยงานมาช่วยดูหน่อย เพราะว่ากำแพงอะ ค่ะ
กำแพงมันพังนานมากจนสัตว์เลื้อยคลานบุกเข้าไปบุกเข้าไป
ฮะ ให้แตก พังให้หมดเลย ที่
เนี่ยพวกเขาเดือดร้อนทนไม่ไหวครับเอาค้อนมาทุบกำแพงหมู่บ้าน
ที่สุดตัวเพื่ออะไรระบายความอัดอั้น อันนี้คือการแสดงออก
การแสดงออกครับใช่ฮะ หมู่บ้านแห่งนี้อยู่ที่พื้นที่
หมู่เก้าตะบนไซน้อยที่นนทบุรีครับชาวบ้านเขาบอกว่ากำแพงหมู่บ้านมัน
พังมาตั้งแต่ต้นปีหกสี่คุณผู้ชม มาจนถึงปัจจุบันนี้ก็สองปีกว่าแล้ว
ทั้งอะไรบ้างล่ะตัวเงินตัวทองนะงูนี่นี่ที่มันพังมันเป็นแบบนี้
งูตะขาบก็เข้ามาในบ้านพวกเขาเขาก็กลัวสิมันจะเกิดอันตรายกับคนในบ้าน
เพราะมันไม่มีกำแพงมากั้นแล้วเดือดร้อน รวมตัวกันเรียกร้องให้หน่วยงาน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

ที่สพไซน้อยครับ แต่ตำรวจไม่รับแจ้งความ ให้
เหตุผลว่ามัน เคยมีการแจ้งความไว้แล้วสองครั้ง ทั้ง ว่า
หมดก็เลยกลับบ้านไปด้วยความผิดหวังครับคุณผู้ชมฮะ